เตรียมเสนอแพ็คเกจพยุงเศรษฐกิจกลางปีเขาเรียก
วงเงินเกือบ สองหมื่น ล้านบาท
ก็จะมีทั้งมาตรการเรื่องของการลดหย่อนภาษี
แล้วก็เพิ่มเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ซึ่งถ้าเสนอคอรมอลวันนี้
ก็น่าจะมีผลนำมาใช้ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ได้นะครับ
นายพิศักดิ์ตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย
ว่าได้เสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ว่าจะใช้งบราว สองหมื่น ล้านบาท
เพื่อช่วยดูแลเศรษฐกิจในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้า
ประกอบไปด้วยการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ กลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้มีบุตรกำลังศึกษา
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาคนละห้าร้อยบาท
ก็เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนในเดือนพฤษภาคมนี้
จำนวนวงเงินทั้งสิ้นสองล้านหกขออภัยจำนวนกลุ่มนี้ทั้งสิ้นสองล้านหกแสนคน
กลุ่มที่สองคือกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกร
จะได้รับเงินซื้อปุ๋ยจำนวน หนึ่งพัน บาทจำนวน สี่ ล้านคนนะครับ
กลุ่มที่สามกลุ่มคนพิการจำนวนหนึ่งล้านคน
จะได้รับเงินเพิ่มคนละสองร้อยบาท
ส่วนกลุ่มที่สี่นะครับคือคนจนที่ขึ้นทะเบียนไว้ สิบสี่ล้านห้าแสนคน
ได้รับเงินเพื่อนำไปซื้อของผ่านร้านทงฟ้าประชาบรัฐ

เป็นระยะเวลา สอง เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจกลางปี
แล้วก็เสนอลดหย่อนภาษี หนึ่งแสนบาท
สำหรับผู้ซื้อบ้านหลังแรกราคา สาม ล้านถึง ห้า ล้านบาทด้วยนะครับ